แต่ใช้ได้จริงหรือเปล่า ใช้ได้จริงหรือเปล่า ก็เป็น
เทรนด์ฮิตที่ชาวเน็ตหลายคนเห็น แล้วก็ขำกันใหญ่เลยนะคะ ต้องดู สายตาเขา ตอน จิกก่อน โอ้ โห ไม่ครับนี่คุณดูวิธีสะบัดของเขา ดูนะ เดี๋ยว สายตาก่อนพรึบ จ้อง
มองเข้าไปในแว่นและในสายตาด้วยนะฟึบ ไม่ธรรมดานะคะ
เทรนด์ฮิตนี้ค่ะ เริ่มจากหนุ่มไต้หวันคนนี้ค่ะ
เขาได้เผยแพร่คลิปในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ
ง่ายเลยเอาแผ่นซีดีเนี่ยมาเสียบขาแว่นตา
จากนั้นก็เขย่าหัวหน่อยปุ๊บปั๊บ
อย่างนี้นะคะให้แผ่นซีดีมาตกอยู่ที่ใบหน้า
ดีจังเลย แฟนเพจในไทยเห็นแล้วก็แม่ฮาขนาดนี้ก็ต้องแชร์ต่อสิครับ
ก็เอามาแซวนะคะ หลายคนก็บอก
แม้เหมือนเหมือนกับเวลากิ้งก่าชูแผงคอเวลาขู่ หรือตกใจอะไรอย่างนั้นเลยเออ
มันแบบ ก็ไดโนเสาร์ไง
ฟูขึ้นมา ใช่นะคะเปิด
เปิดเผยศักยภาพตัวเองออกมานะคะ ครับ
คลิปนี้ก็ทำให้มีผู้คิดทดลองตามเป็นจำนวนมากนะคะ
ทำกับเขาด้วยเหมือนกันอ๋อ
คือมันเสียบเข้าไปง่ายเลยไง ใช่
ใช่ไหมนะคะ เป็นวิธีที่เออเออง่ายๆแต่สร้างสรรค์
ชาวเน็ตทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ทำจริงจังเลย เอาเอาเอาเอาเอาโอ้โห

โอ้โหอันนี้ปิดจนถึงจะรูจมูกแล้วนะคะ

แว่นหลุดกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็เรียกได้ว่าเรียกเสียงหัวเราะให้กับชาวเน็ตกันได้มากเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับกิมมิกเก๋ๆง่ายๆทำตามได้แบบนี้นะคะก็
แต่บางรายเนี่ยเตือนไว้สมมติคุณผู้ชมอยากทำตามสะบัดหัวแรง

ไปทำบ้างไหมคุณสุดสกุล ของขวัญปี
จนแบบว่าคือแว่นอาจจะต้องใหญ่กว่าเดิม
อาจจะใหญ่กว่าปกติไงมันจะได้หลวม
เดี๋ยวเสร็จรายการเราไปลองทำกันบ้างดีกว่ามาแปะดู สนุกดีนะ